กรี๊ดกรี๊ดต่อเนื่องจากข่าวเมื่อสักครู่นะคะโอ้โหภาพนี้น่ากลัวจริงๆดี
ที่เราเกิดเป็นคนไทยไม่มีแผ่นดินไหวแบบนี้นะคะแต่ตอนนี้ค่ะดิฉันพาสุนัขนะคะ
เจ้ามารวยมาฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะมารวยโอ้ย โอ้ย
อยู่ไหนลูกหาไม่เจอคุยกับคุณผู้ชมก่อนแล้วกันนะคะ
ไม่รู้มารวยไปไหนนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เป็นวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะดิฉันก็เลยพาเจ้าหมาน้อยมารวย
มาฉีดวัคซีนนะคะมาแต่เช้าเลยเพราะว่าลักษณะอากาศของประเทศไทย
นับจากนี้เป็นต้นไปโดยประมาณแล้วกันโดยประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ
จะเป็นลักษณะแดดสลับฝนคือเช้าเนี่ยจะมีแดดส่วนบ่ายเนี่ยจะมีฝนนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
จะเห็นว่าประเทศไทยปลอดโปร่งค่ะวันนี้อาจจะแดดแรงหน่อยนะคะ
ในช่วงเช้านะคะใครจะซักผ้า ล้างรถทำได้เลยนะคะ
ส่วนฝนที่จะเกิดช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นฝนที่ค่อนข้างเบา
เพราะว่าปัจจัยต่างที่ทำให้เกิดฝนเนี่ยค่อนข้างเบาในประเทศไทยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นลมมรสุมประจำถิ่นรวมถึงร่องฝนด้วย
แต่คุณผู้ชมคะหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วสัปดาห์ถัดไปล่ะ
พายุจะมีไหมคุณผู้ชมให้ดูทางนู้นเลยค่ะ
พายุมินดุลเลนะคะเขาบอกเขาไลน์มาบอกดิฉัน
เขาบอกว่าเขาไม่มาแล้วนะเขาไม่เข้าประเทศไทยแล้ว
บอกว่าขอแวะไปกินชาเขียวที่ประเทศญี่ปุ่น
ยืนยันมาแล้วแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ โล่งใจได้
ฝนตกหนักเหมือนช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่มีแล้วนะคะหลังจากนี้ถัดไปค่ะเอาตรวจสอบเรื่องของฝนนะคะ

เอาช่วงเช้าก่อนเช้าเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ไม่มีเมฆเลยนะคะแต่ว่าจะมีฝนเล็กน้อยที่บริเวณพังงาภูเก็ตและภาคตะวันออก
หลังจากนั้นค่ะช่วงบ่ายมาเต็มพื้นที่เลยเต็มพื้นที่ประเทศไทยเลยนะคะ
ยกเว้นภาคอีสานเล็กน้อยนะคะแต่ว่าจะเป็นฝน ที่ตกไม่หนักมาก
ย้ำแบบนี้นะคะฝนตกไม่หนักมากแต่อย่างไรก็ตามนะคะลักษณะอากาศแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นนะคะเห็นไหมคะฝั่งอันดามันค่อนข้างสูงนะคะ
สูงประมาณสองเมตรแต่ฝั่งอ่าวไทยค่ะคลื่นลมค่อนข้างสงบนะคะ
พอพูดของเรื่องพูดถึงเรื่องของเรื่องฝนนะคะแม้ว่าฝนจะตกไม่หนักหลังจากนี้ไป
แต่เราตรวจสอบปริมาณน้ำกันหน่อยนะคะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างค่ะ
ที่จังหวัดพิษสุนโลกตอนนี้เขาก็เฝ้าระวังนะคะน้ำต่างค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เองค่ะพนังกั้นน้ำแม่น้ำวังทองแตก
เป็นทางยาวเจ็ดเมตรมวลน้ำเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ในพื้นที่ตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองค่ะได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง
พื้นที่แบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะมีแต่น้ำค่ะก่อนหน้านี้เคยเป็นทุ่งนานะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งลำเลียงกระสอบทรายและไม้ยูคาลิปตัส
เอามาซ่อมพนังกั้นน้ำอย่างเร่งด่วนแต่ว่าเป็นลักษณะของการซ่อมชั่วคราวนะคะ
ส่วนเรื่องของการวางแผนบริหารจัดการน้ำทางกรมชลประทานจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำหกเครื่องที่แม่น้ำยม
จุดสะพานข้ามวังเป็ดอำเภอบังรกรรมค่ะ
เร่งผลักดันน้ำจากแม่น้ำยมลงสู่ภาคกลางรวมถึงผันลงสู่แม่น้ำน่านต่อไป
จังหวัดพิจิตร และจังหวัดนครสวรรค์
อาจจะเป็นลักษณะของน้ำท่วมขังได้นะคะ
หมอเขารออยู่เอาคุณผู้ชมคะยังคงเป็นกำลังใจให้นะคะ
สำหรับใครที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะคะ

ย้ำว่าถึงแม้ฝนจากหลังจากนี้จะไม่ตกหนัก
แต่อย่าลืมเก็บของขึ้นสู่ที่สูง
และติดตามเรื่องของสภาพอากาศเป็นประจำ
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันด้วยนะคะ